ดีใจค่ะก็ เหมือนเป็นอีกก้าวหนึ่งของเราเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็

เรียนประมาณสามปีครึ่งค่ะ เออก่อน

เพราะว่าคือเราต้องแบ่งเวลาระหว่างการที่เราต้องแบบ สอบอยู่อย่างเงี้ย
ก็ต้องเอาเวลาไปอ่านบทหรือว่าอ่านบทอยู่ก็ต้องวิ่งไปสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็ค่อนข้างเหนื่อยก็ขอให้หนูเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ คนที่ที่อาจจะเรียนไปแล้วก็ทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูเชื่อว่าถ้าเกิดเราตั้งใจแล้วเราก็ทุ่มเทกับมันจริงค่ะ
คือมันมันมันไม่เกินความสามารถของเราอะไรเงี้ย

ดแล้วก็ของหนูมีแบบสอบข้อเขียน

อยากเรียนที่ เอ แบค ค่ะก็ก็ดูดูอยู่ว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้

แต่ว่าคือมันอยู่ในช่วงว่าแบบเฮ้ยเรา

จริงความรู้มันมีอยู่แม้กระทั่งในการดำเนินชีวิต

รู้สึกว่าการที่เรามีโอกาสได้เข้าห้องเรียนได้แบบฟังการสอนอะไร
มันเหมือนพัฒนาพัฒนาสมองเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เลยรู้สึกอยากให้มันอยู่ตรงเนี้ยไปเรื่อยๆ
ดูเด็กไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย

เออเดี๋ยวถ้าเกิดเวลาสอบนะแบบเดี๋ยวปุ๊กไปสอบก็คือจะพยายามเจรจาให้อะไร
ขอกองถ่ายล่วงหน้านานๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็คือจะไม่มีปัญหากับกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าหนูว่ามันคือคุณพ่อหนูก็ชอบอยากให้เราเรียนสูงๆด้วยอะค่ะก็
ก็เป็นความชอบของเราเนาะในวงการบันเทิงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้เรียนสูง
ก็คือให้เป็นความสุขของคุณพ่อคุณแม่ด้วยดีกว่า
อย่างจบตีรอบนี้คุณพ่อคุณแม่ให้อะไรเป็นของขวัญ
ไม่ได้ให้อะไรเลยค่ะก็หนูว่าเราเราให้ของขวัญคุณพ่อคุณแม่มากกว่าอะไร
คือระหว่างทางเราก็ซื้อบ้านเนาะซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเหนื่อยมันยากอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือความสำเร็จของเรามันกลายเป็นความสุขของคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ของขวัญตัวเองไหมคะปุ๊กให้ของขวัญตัวเองไหม ไม่

อืม เกิด ให้ เหมือนล่าสุดทางพี่อ้ำเขาก็จัดงาน ให้
ขอบคุณพี่อ้ำมากเลยค่ะ ก็จริงๆไม่ทราบ
รู้แต่ว่าพี่อ้ำบอกว่าเออน้องปุ๊กแบบเอาชุดคุยมาด้วยนะ ก็คิดว่าเออกินข้าวปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเงยหน้าไปปุ๊กลุกเฮ้ยทำไมลูกโป่งมีชื่อเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ย
ก็ขอบคุณที่หนูรู้สึกว่าวันหนึ่งที่หนูเป็นนักแสดงตัวเล็กๆอะค่ะหนูมีโอกาสได้รับรางวัลแรกในชีวิตอะ
คือพี่อ้ำก็ยังลงรูปอินสตาแกรมแล้วก็แบบพี่แสดงความยินดีด้วยนะคะน้องคือ
วันแรกที่เรารับรางวัลจนวันนี้ที่มันเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งในชีวิตอะพี่อ้ำก็ไม่ลืมที่ที่จะยินดี
แล้วแต่แบบทุกคนเหมือนตั้งใจมาเพื่องานของเราเลย
ไม่มีค่ะมีพี่อ้ำมีดอกไม้ค่ะ
หนูเป็นหนูเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคดีมากกว่าคือ

อยู่ในจุดที่พี่เขารักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็

มออะไรเงี้ยค่ะ ปลื้มปริ่มเดี๋ยวร้องไห้ โอเคครับ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง